มาแล้วนะคะแหมไม่ได้เต้นนานขยับร่างกายกันหน่อยนะคะเพราะว่าเช้าเนี่ยอากาศดีมาก
เลยค่ะดิฉันเนี่ยสวัสดีคุณผู้ชมมาพร้อมชุดวัวและ
วัวที่อยู่ด้านหลังนี่นะคะหลายตัวเลยนะคะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันโคนมแห่งชาติ
แล้ววันนี้อากาศดีค่ะเหมาะกับที่จะพาเด็กน้องวัวนี้ออกมากินย่า
สภาพอากาศดีแบบไหนก็คือทั่วไปไม่ได้ร้อนเกินไป
และไม่ได้เย็นจนเกินไปเนี่ยนะคะ

ภาคเหนือและภาคอีสานเห็นสีเขียวแตะแบบนี้ เย็นนะคะ
ตอนกลางคืนนี่เย็นนะคะแต่ไม่ได้ถึงขั้นหนาวแบบหนาวจัดนะคะ
และลมหนาวที่เข้ามาณวันนี้เป็นต้นไปเห็นไหมคะ
เส้นพันสิบสี่เขากลับมาแตะที่ภาคเหนือและภาคอีสานอีกครั้ง
เหนือภาคอีสานพรุ่งนี้อุณหภูมิอาจจะลดลงนะคะ

ที่จะทำให้ภาคกลางและภาคอื่นกลับมาหนาวเย็นได้อีกครั้ง

วันนี้นะคะภาคอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีฝนเลย

และฟ้าโปร่งแบบนี้ตอนกลางวันร้อนจัดสิคะ
แต่ภาคเหนือค่ะจะมีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยพอกวนใจนะคะ
ฝนที่มามาจากไหนไหนบอกไม่มีเมฆ
กระแสลมฝ่ายตะวันตกตอนบนนู้นค่ะสูงเนี่ยเขาพัดมา
แล้วเขาพัดเอาลักษณะของฝนจะทำให้เกิดได้ในภาคเหนือนะคะ
ทีนี้เห็นไหมคะนู้นภาคเหนือเห็นจุดไหมคะ
นั่นคือจุดที่อาจจะทำให้เกิดฝนตกได้ณวันนี้นะคะ
แต่ภาคอื่นฟ้าโปร่งโล่งสบายจริงนะคะ
ว่าภาคใต้ปกติแล้วเขาจะฝนตกช่วงนี้
ฝนยังน้อยเลยร้อยละยี่สิบของพื้นที่เท่านั้น
เพราะฝนน้อยแบบนี้คลื่นก็ต่ำตามไปด้วยนะคะ
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ